ต้องบอกว่าในช่วงที่ทุกคนได้รับผลกระทบแบบนี้นะคะ

ของดาราที่หลั่งไหลมาช่วยกันไม่ขาดสายเลยค่ะ
เรามาดูกรณีกันนี้กันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของดาราสาวโบวี่อัธมาค่ะ
เธอเป็นอาสาสมัครมือที่โรงเรียนแห่งชีวิตนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำทั้งไลฟ์เฟซบุ๊ก
เงินให้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะคะ
พอมีเวลาก็มานั่งแพ็คกล่องยางชีพช่วยชุมชนค่ะ
ล่าสุดนะคะมีเหตุการณ์ที่เธอได้วีดีโอคอล

เธอกำลังลำบากอย่างหนักเลยคุณผู้ชม
ผลจากโควิดระบาดเนี่ยทำให้อาชีพรับจ้างของเธอต้องหยุดลง
ไม่มีงานไม่มีเงินมีลูกเล็กอยู่สองคน

บางวันเนี่ยนมแทบจะไม่มีให้ลูกกินเลยค่ะ
หนักถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
ตอนแรกก็จะมีเงินสะสมเพื่อที่ว่าจะเอาลูกชายเข้าโรงเรียนนะคะสองพันกว่าบาท

ไม่มีจริงก็ซื้อนมข้นคนให้เขากินก่อน
ผสมน้ำตาลหน่อยให้มันหวานหวาน ค่ะ เห็นบอ กว่า
บางครั้งแบบคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มันท้อแบบขนาดที่บ้านเขายังไม่ช่วยเราเลย
บางทีมันก็คิดอะค่ะว่าเออบางทีแบบ
ใครจะมาช่วยเหลือเราเนอะอะไรประมาณเนี้ย
คืออย่าไปคิดว่า ญาติพี่น้องไม่ช่วยเหลือเรา
บางทีคนที่ช่วยเหลือเราอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้อง

อย่างเจ้าของหอเขาก็เมตตามากเลย
เราไม่ได้จ่ายเขาก็ยังเออสงสารให้อยู่
เรายังมีเพื่อนข้างห้องยังคอยแบ่งปันข้าวให้
อย่างเราสองคนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนถูกไหม

โทรมาคุยยังมาช่วยรับฟังปัญหา

เนี่ยเดี๋ยวจะร่วมโอนเงินไปช่วยเหลือด้วย ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ จ้า ก็ใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ทั้งน้ำตานะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ซึ่งภายหลังจากที่โบวี่นะคะ ก็นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในช่องทางโซเชียล
ของเธอนะคะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ หลายคนให้กำลังใจหญิงสาวรายนี้ค่ะ รวมไปถึงส่งกำลังใจให้คนไทยทุกคนค่ะ มีคนชื่นชมโบวี่นะคะ ที่ หาทางช่วยเหลือคนที่กำลังยากลำบาก แค่เราเปิด ค่ะ

แค่นี้ก็ช่วยเขาได้เยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนศิลปินดาราอีกจำนวนมากค่ะ
คอมเมนต์ว่าจะร่วมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่โบวี่เป็นอาสาสมัครอยู่นะคะ
เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้ผู้อื่นต่อไปนั่นเองนะคะ

ความช่วยเหลือนี่มันสำคัญมาก
อย่างโบวี่เนี่ยเขาเปิดใจรับฟังนะ

สำหรับใครที่มีปัญหาอยากปรึกษาพี่โบวี่
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้อยากให้ทุกคนมีสติ